อย่างเรื่องของน้องคนนี้นะครับเป็นเด็กชายวัยสิบเอ็ดปีครับ
ตัวเองก็ป่วยแม่ก็ป่วย
ค่ะถึงขั้นต้องทิ้งข้อความทิ้งท้ายเอาไว้เลยว่า
ถ้าผมตายไปเนี่ยฝากดูแลแม่ผมด้วย

ช่องทางที่จะช่วยเหลือกันเดี๋ยวมีให้นะครับ
เด็กคนนี้ครับเป็นเรื่องราวชีวิตสุดรันทศที่ได้รับการเปิดเผยนะครับ
เป็นแม่ลูกคู่หนึ่งอยู่ที่ตำบลโพทะเลอำเภอค่ายบางรจันทร์จังหวัดสิงห์บุรี
นี่ฮะ ทั้งคู่ป่วยหลายโรครุมเรา ที่นั่งบีบนวดอยู่เนี่ย
นี่คือเด็กชายวัยสิบเอ็ดปีที่ชื่อว่าน้องโอมนะครับ

คือ ที่ผ่านมาเนี่ยมันมีความช่วยเหลือบ้างแต่มัน มันยังไม่มากพอที่จะทำให้เขาสามารถที่จะจะอยู่ได้จะต่อสู้ได้นะครับ
ที่เป็นข่าวขึ้นมาก็เพราะว่าเด็กวัยสิบเอ็ดคนนี้นะครับได้พูดผ่านสังคมออนไลน์นะครับ
ด้วยการบอกว่าถ้าผมตายไปฝากดูแลแม่ผมด้วย
ปัจจุบันครับผู้เป็นแม่ก็คือนางสาวรัญญานวลนิสาชน
นอนป่วยติดเตียงเพราะว่าป่วยเป็นโรคแพ้ภูมิตัวเอง
อดีตนักร้องลูกทุ่งชื่อดังพุ่มพวงดวงจันทร์ก็เสียชีวิตด้วยโรคนี้นะครับ
ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้มานานสี่ปีแล้วนะ
ส่วนน้องโอมลูกชายวัยสิบเอ็ดปีที่คอยดูแลแม่อย่างใกล้ชิดตลอดเวลาเนี่ยนะครับ
ตัวเองก็ป่วยเป็นโรคไตและโรคพุ่มพวงเหมือนกับแม่
ไปเรียนก็ลำบากนะครับ
น้องเองก็ต้องอยู่บ้านดูแลแม่
จะไปเรียนหนังสือนี่คือตอนนี้พูดตรงว่าชุดนักเรียนมีแต่แทบหมดโอกาสเลยคุณเขมสอน
ลองฟังเสียงน้องโอมดูหน่อยนะคะ ครับ

ถ้าผมไม่อยู่เนี่ยฝากดูแลแม่ด้วยนะ
เนี่ยนะคะตัวคุณแม่ของน้องโอมก็เล่าให้ทีมข่าวของเราฟังแบบเล่าไป ร้องไห้ไปค่ะ ครับ
คุณแม่บอกว่าตัวเองป่วยเนี่ยก็ทรมานอยู่แล้ว
เพราะว่าต้องนอนเฉยแบบนี้สี่ปีแล้ว
แต่สิ่งที่ทรมานใจคุณแม่มากกว่าก็คือเป็นห่วงลูก
สงสารลูกเพราะน้องโอมทำทุกอย่างเลยนะคะ ครับ
เนี่ยทำทุกอย่างในบ้านแล้วก็ป่วยก็เป็นโรคพุ่มพวงเหมือนกันด้วย
แม่บอกแม่เนี่ยอยากจะดูแลลูกเหมือนกับแม่คนอื่น
แต่กลับกลายเป็นว่าลูกต้องมาดูแลเราแทน
แม่อยากจะเห็นภาพน้องโอมไปวิ่งเล่นกับเพื่อนไปเรียนหนังสือตามวัยค่ะ ครับ
แต่น้องโอมก็ต้องเนี่ยทำทุกอย่างในบ้านและก็ดูแลคุณแม่นะคะ ชีวิตของคนที่อยู่กันสองคนน่ะมันลำบากขนาดไหน ว่ามัน
อยขนาดไหน กับความอาชีพแม่ที่เดินไม่ได้ กับอาชีพแม่คนอื่นที่เขาเดินได้ เราดูแลเขาไม่ได้เลยกลับกลายเป็นเขาที่ต้องดูแลเรา มันมัน คนเป็นแม่อะค่ะบางที
คนเป็นลูกก็ห่วงแม่นะคนเป็นแม่ก็ห่วงลูกนะครับ
ตอนนี้สิ่งที่แม่ลูกคู่นี้ต้องการที่สุดก็คือความช่วยเหลือจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ
จากเรื่องการรักษาพยาบาลแล้วก็คือเรื่องการเรียนของน้องโอม
รวมทั้งเรื่องของทุนการศึกษาด้วยเพราะว่า น้องโอมเองก็มีความฝัน อยากจะเป็นหมอนะ
อยากเป็นหมอไม่ใช่อะไรหรอกครับคืออยากจะมารักษาแม่ให้หาย
จากความเจ็บป่วยต่างน้องโอมยืนยันว่าไม่รู้ล่ะว่าตัวเองจะได้เรียนไม่ได้เรียน
สุขภาพตัวเองจะเป็นยังไงเพราะว่าป่วยเหมือนกันเนี่ย
แต่จะขอดูแลแม่ไปให้ดีที่สุด ตลอดไป ตลอดจนกว่าจะทำได้นะครับ
ท่านที่อยากจะช่วยเหลือสองแม่ลูกนะครับ
ก็สามารถบริจาคเงินช่วยเหลือได้เราขึ้นอยู่ที่หน้าจอนะครับ
เลขที่บัญชีต่างนะครับอยู่ที่หน้าจอแล้วนะครับ
ก็ถ้าพอมีกำลังจะช่วยเหลือกันได้ก็ขอเชิญนะฮะ